ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปของคนอารมณ์ร้อนนะคะ
เพราะว่าระหว่างที่คนขี่วินมอเตอร์ไซค์กับหนุ่มรายเดอร์เนี่ย
คือเหมือนเขาจะเลี้ยวกันแล้วมันคงไม่มีการเปิดสัญญาณไฟอะไรแบบนี้
ทีนี้พอเลือดร้อนกันขึ้นมา
ก็เลยทะเลาะวิวาสชกต่อยกันเลยนะคะ
ระหว่างรายเดอร์แล้วก็หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ไปดูคลิปกันค่ะ
นี่ค่ะมาวัดกันตัวต่อตัวในปั๊มเลยนะคะ
หนุ่มรายเดอร์สาวหมัดขวาใส่คนขี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ
แม้ว่าพี่วินจะตั้งกาดแต่ก็ถูกหนุ่มรายเดอร์

และจากนั้นยังมีจังหวะจะเข้าไปเตะซ้ำด้วย
พนักงานปั๊มเนี่ยแหละค่ะเลยมาเป็นกรรมการมวยนะคะมาห้าม

พนักงานปั๊มก็เนี่ยค่ะยืนเป็นกรรมการคอยห้ามศึกอยู่
ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า
ฮุกซ้ายไม่เป็นไรฮุกต่อไปมีหลับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันย่านอ่อนนุษย์กรุงเทพนะคะ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่เจ้าของ

ที่ถ่ายเนี่ยนะเขาเล่าว่าช่วงประมาณ

แรกเนี่ยคือวินมอเตอร์ไซค์จะเข้ามาเติมน้ำ

มาทีนี้คนขี่วินมอเตอร์ไซค

เลี้ยวเข้ามาเลยหนุ่มรายเดอร์ที่ขี่ตามมาเขาก็
เลยต้องเบรกกระทันหันแล้วก็เลยตามเข้ามาในปั๊มแล้วก็มา
เป็นคลิปชกต่อยกันในภาพเนี่ยนะคะอย่างที่
เห็นเลยค่ะ ไอ้ตอนทีแรกพี่วิน
แกขับมาพร้อมกันครับ แล้วพี่วินแกจะเข้ามาเติมน้ำมันปั๊มครับ แต่แกลืมเปิดไอ้ไฟเลี้ยวครับ แล้วพี่ฟู้ดแพนด้าแกก็ขับตามหลังมาครับ แล้วก็พี่วินแกก็เลี้ยวเข้ามาในปั๊มเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ไอ้ตามที่ อืม ค่ะ
หนักนิดเบาหน่อยนะก็ให้อภัยกันหน่อยนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าหลังจากต่อยกันเสร็จเนี่ย
คนขี่วินเขาก็มาเติมน้ำมันจนเสร็จเรียบร้อย
ส่วนรายเดอร์คู่กรณียังยืนรออยู่นะคะ
จากนั้นก็ยังขี่รถตามออกไปด้วยกัน
ก็ไม่รู้ว่าจะไปเคลียร์กันหรือว่ายังไง
ตกลงกันได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ

แล้วมันไม่มีคลิปต่อด้วยเราก็ไม่รู้ว่าจบกันหรือเปล่า

ใช่เรื่องนิดเดียวคือบางทีมันเกิดจากความไม่ตั้งใจนะ
โอ้นะเปิดไฟเลี้ยวเท่านั้นโอ้โหต่อยกันชุลมุนเลยค่ะ